อีกหนึ่งเรื่องมาดูเรื่องต้องยิ้มกันหน่อย
มาดูมาสคอตน้องเกี่ยวก้อย

มาสคอตเรื่องของการสร้างความปรองดองของรัฐบาล
แต่ว่าชาวเน็ตเขาดูไปดูมาเอ๊ะทำไมหน้าน้องเกี่ยวก้อย
เหมือนหน้าน้องสะพ้ายท่านประยุทธ์ล่ะ

ให้คุณผู้ชมไปดูก่อนว่าเหมือนแค่ไหนฮะ
ไปดูภาพนะฮะมาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่
อันนี้น้องเกี่ยวก้อยนี่เปิดตัวไปเมื่อประมาณเมื่อวันศุกร์ ใช่ใช่
ใช่นี่ฮะเป็นมาสคอต
หลังจากที่กระทรวงกลาโหมเปิดตัวน้องเกี่ยวก้อยครับ
เป็นมาสคอตรณรงค์สร้างความปรองดองในชาติ
เพื่อเป็นการเดินหน้าขับเคลื่อนความปรองดองของรัฐบาลนะฮะ
แต่ว่าน้องเกี่ยวก้อยตอนนี้กลายเป็นกระแสไปแล้วคุณผู้ชมนะฮะ

บางคนเขาเอาหน้าตัวเองไปเทียบเคียงกับน้องเกียวก้อย บางคนก็เอาหน้าบางคนไปเทียบกันว่าเอ๊ะมันเหมือนหรือเปล่านะฮะเช่นเพจ Facebook
อย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ครับนำภาพน้องเกี่ยวก้อยมาเปรียบเทียบกันดูสิฮะ นี่คือใคร นางผ่องพันธ์จันโอชา ภริยาของ พลเอกปรีชาจันโอชา น้องชายของท่านนายก

คือหน้าก็มีส่วนคล้ายนิดนึงนะฮะ

โดยระบุเนื้อหาว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่า
ที่เห็นน้องเกี่ยวก้อยแล้วทำให้นึกถึงหน้าคนบางคน

ซึ่งชื่อว่าดงผู้ดีวีสองครับ

เปรียบเทียบกับคุณผ่องพันธ์เหมือนกัน
กับอิริยบทที่ยิ้มอยู่
ก็ยังเป็นการเพิ่มความคล้ายคลึงนะครับ
ทำชาวเน็ตก็อมยิ้มไปตามกัน

ที่เคยถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ
กิจกรรมคืนความสุขเมื่อปี๕๗

โดยเนี่ยฮะก็แตกต่างกันที่ชุดที่สวมใส่เท่านั้นนะครับซึ่งบางคนก็มองว่าเป็นไปได้ที่มัสคอตตัวนี้อาจจะถูกนำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
คือเอาตัวเดิมนี่แหละมาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุด เป็นการประหยัดงบประมาณของกระทรวงกลาโหมหรือเปล่า แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนสังเกตว่าเอ๊ะแม้จะลักษณะคล้ายกันแต่ว่าไม่น่าจะนำมาสคอตคืนความสุขมาเปลี่ยนเสื้อผ้า เนี่ย ค่ะ
เพราะว่าลักษณะสีบนใบหน้าของน้องเกี่ยวก้อยดูคล้ำกว่าเดิม

ไปหน่อย ยังยังคงโกงเหมือนเดิม เบอร์เดิมนะฮะส่วน Facebook อย่างหมอแลบแพนด้านะครับหมอแล แต่ว่าหางขนตาเนี่ยใช่เลยนะ ขนตาปลอมติดเบอร์เดิม
แพนด้านะครับก็ไม่ยอมตกเทรนด์เหมือนกันก็มีการโพสต์ภาพตัดต่อดูสินี่ฮะเขาตัดต่อเช่นกัน
มีการโพสต์ภาพล้อเลียนกับน้องเกี่ยวก้อย

เป็นไอเดียขำก็เรียกรอยยิ้มจากแฟนเพจเฟซบุ๊กน้องเกี่ยวสร้อย